คุณผู้ชมครับมาดูกรณีที่รุ่นพี่

สางผมหวีผมให้น้องปรากฏไปมา
น้องเจ็บเพราะถูกกระชากจนน้องร้องไห้
และรุ่นพี่พยายามที่จะปิดปากน้องให้เงียบ
โดยใช้เท้าจะปิดปากจะถีบน้องด้วย

กลายเป็นเรื่องเป็นราวไปเพราะว่าแม่ของเด็กปสี่ไม่ยอมความ
บอกว่าจะเอาเงิน สี่พัน บาทมายัดปากมาปิดเรื่องให้เงียบ
มันไม่ถูกต้อง เออเงิน แปดพัน บาทนะครับ สุดท้ายแล้ว เงิน แปดพัน
เมื่อวานเขามีการเจรจากันอีกครั้งทุกฝ่ายเนี่ยคิดยังไงรู้ไหม
คิดว่าต้องให้ความสำคัญต่อจิตใจของเด็กทุกคน

ทั้งเด็กมสองและเด็กปสี่ด้วยนะครับ
เมื่อวานี้ผู้ปกครองของเด็กทั้งสองฝ่ายพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง
เดินทางไปยังศูนย์ยุติธรรมชุมชนตำบลดงสุวรรณอำเภอดอกคำใต้จังหวัดพยาว
เพื่อร่วมหาบรือยุติปัญหากรณีรุ่นพี่มสองรวมแปดคน
ทำร้ายรุ่นน้องปสี่ภายในโรงเรียนแห่งหนึ่ง
ซึ่งก่อนหน้านี้มีการนำคลิปไปเผยแพร่ผ่านโลกโซเชียล
มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวาง
และผู้ปกครองของเด็กหญิงปสี่ยืนยันว่า
จะเอาเรื่องกับรุ่นพี่ให้ถึงที่สุดนะครับ

เพราะว่าที่เขาบอกว่าพี่๘คนจะจ่ายคนละ๕๐๐
แล้วแม่ของน้องแม่ของน้องปสี่บอกว่าไม่เอาไม่เอาเงินจำนวนนี้
ใช่ครับจะมาปิดปากจะมายัดปาก
ให้เรื่องเงียบมันไม่ถูกต้องนะครับ
แต่ล่าสุดผลการพูดคุยหาบรือกัน
ข้อสรุปว่าทั้งสองฝ่ายยุติปัญหาไว้แค่นี้พอ
และจะหาทางเยียวยาสภาพจิตใจของทั้งเด็กปสี่
แล้วก็รุ่นพี่มสองทุกคนกันต่อไปนะครับ
แม่ของเด็กป สี่ บอกไม่ติดใจเอาความกับเด็กม สอง แล้ว

เพิ่มมาตรการดูแลเด็กอย่างใกล้ชิด และเข้มงวดมากยิ่งขึ้น เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาซ้ำรอยอีก ด้านของ
ตำรวจอุดมบานเย็นนายกอบตดงสุวรรณบอกว่าภายในสัปดาห์หน้าผู้เกี่ยวข้องจะร่วมกันร่างกฎระเบียบชุมชนและวางมาตรการดูแลเด็กๆอย่างรัดกุม
เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาซ้ำขึ้นมาอีกนะครับ